มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

จะเป็นช่วงประมาณสักยี่สิบห้าย่างยี่สิบหก
แต่คุณคิดว่ายี่สิบสามปีต่างหากคือช่วงเบนเจอร์เพศสำหรับชีวิตคุณเพราะอะไร
ใช่ค่ะยี่สิบสามปีเนี่ยจะโดนสมสู่บ่อยมาก

ใช่ค่ะโดนบ่อยมากแล้วก็จะขับรถชนกับรถไฟ

เมื่อยี่สิบปีที่แล้วก็ถือว่านางเป็นไฮโซนะ
แข็งมากแล้วก็ขับรถไปโรงเรียนนี่แหละกดกระจกลงครึ่งหนึ่งแล้วสูบบุหรี่แล้วข้ามทางรถไฟ
ไม่ได้เปิดเพลงด้วยนะ อุ้ยพี่หนุ่มกลุ้มหน้าไปหมดไหมยังไม่ตาย

หัวรถเลยพังยับประเภทว่าป้ายทะเบียนยู่อย่างนี้เลย

หนูน่ะตกใจแล้วก็ลงมานั่งกองอยู่ข้างเลยคนขับรถไฟก็ลงมาผมเปิดบูดไม่ได้ยินเหรอครับ
เลยบอกไม่ได้ยินอะไรเลย ทั้งที่เราเปิดกระจกออกมาครึ่งหนึ่งมันต้องได้ยินเสียงรถสิ

ได้ยินพี่หนุ่มคนอื่นเขาก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงดังมาก เพราะรถไฟ เปิดหวูดมาเลยแต่คุณไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินข้างหน้าเนี่ยพังหมดเลย

ฝนก็ไปฝนขับรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งตาม

คุณขับขี่มอเตอร์ไซค์ตามเข้าไป

ลักษณะตอนนั้นคือรถไฟมาแล้วใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้แหม่มก็ก็คือเขาเปิดบูดดังมากแต่แหม่มไม่ได้ยินเสียงค่ะ
เราก็ตกใจค่ะว่าเฮ้ยอ้วนหยุดไม่อ้วนก็ไม่หยุดอย่างนี้ค่ะ
แล้วจังหวะแบบคือรถไฟเฉียวรถเขาไปแล้วค่ะ
แต่ว่าไม่เป็นอะไรค่ะเพียงแค่รถรถข้างหน้ายับ

ค่ะ แล้วอ้วนเขาก็แบบเหมือนหมดไม่ใช่หมดสติคือแบบก็ก็เบลอ

เห็นบอกว่าที่รางรถไฟนั้นมีสารตั้งอยู่
มีค่ะสารใหญ่มากสารเยอะมากตรงนั้นน่ะแล้วเป็นที่ที่แบบโอ้โห

คุณคิดว่าคุณรอดมาได้เพราะว่าสามีเจ้าที่คุณช่วยเขาไว้
น่าจะมีส่วนด้วยมั้งคะ คงจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง

ถ้าสมมุติมันผ่านความตายมาได้ชีวิตจะพลิก

พลิกเหมือนกันค่ะ หลายหลายอย่างเลยอย่าง จะมีคนกระซิบที่หู
เรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนคืนเวลานอนเนี่ย
ฝันว่ามีคนถ้าวันไหนเครียดมากเนี่ยเรื่องงานเครียดมาก

เรื่องนู้นเรื่องนี้พี่มดดำเชื่อไหมไม่รู้ว่าเป็นใครจริง
ไม่รู้เลยแต่นั่งคุยกันอย่างนี้นั่งคุยกันแบบปรึกษาหาลือกัน

เหมือนกับเรามีคำถามมันก็จะมีคำตอบออกมา
ใช่แล้วก็ในบ้านเนี่ยเดินไปเนี่ยก็จะเห็นเงาดำฟื๊ดฟื๊ด
อยู่ตลอดเวลาเหมือนมีคนอยู่ด้วยแล้วก็มองอยู่ตลอดเวลา

แฟนถามหูแว่วไปหาหมอไหมเนี่ย เลยบอกไม่ได้หูแว่วนะ
เสียงมาเลย ก็ยืนอยู่หน้าบ้านนั่นแหละไม่ยอมรับโทรศัพท์

คุณก็จะมักจะไปขอพึ่งบารมีย่าโม

ก่อนที่จะประกวดเนี่ยก็จะไปขอคุณย่า
แล้วก็อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะไม่เคยบอกใครมาก่อนเลย อืม
คุณย่าใส่สบายสีอะไร
ต้องใส่สีนั้นแล้วจะชนะเลิศ

เพราะว่าคนที่หนูเนี่ย
เป็นรองราชินีช้างอันดับหนึ่ง

ปีนั้นคุณย่าห่มสบายสีม่วง

ก็พารุ่นน้องที่ประกวดลองดู

คุณย่าใส่สบายสีอะไร
ลองตัดตามคุณย่าเลยสีนั้น

ใครที่ที่เป็นนางงามเนี่ย

ตัดชุดนั้นเข้าประกวดสีนั้นเลย

จะจัดงานประกวดธิดาช้าง
คุณก็ต้องไปเช็คกับพระอาจารย์ก่อนว่า

เป็นอาจารย์อยู่ที่โคราชนี่แหละค่ะ

ท่านก็จะคอยบอกคอยแนะนำอยู่เสมอ
นั่งสนทนากันไปท่านบอกว่า

กินทุกอย่างที่ขวางหน้าหมดทุกอย่าง

หมอดูทักว่าจะมีผัวเจ็ดคน
คุณเป็นอีพลิ้งเหรอ?

มีหมอดูคนหนึ่งแม่นมาก

จะมีสามีทั้งหมดเนี่ย

อันนี้เนี่ยเพิ่งผ่านไปสามคนเองนะ

คนต่อไปเนี่ยจะเป็นเพื่อนเลย

คนนึงเนี่ยเอาไปอยู่ที่เมืองนอกแล้ว

เครื่องบินนู่น รอดูรอดู ฉันนึกว่าเกิดขึ้นแล้ว ยังยังรอ อันนี้เพิ่งผ่านไป

เจ้าที่ไม่นับเพราะว่าเจ้าที่ไม่มีไม่มีตัวตน

เวลาของหายเนี่ยมักจะได้คืนเสมอ
เพราะคุณไปนับถือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่ง
คือที่บ้านเนี่ยครอบครัวเนี่ย
นับถือพระพุทธรูปองค์นี้มาก
ชื่อหลวงพ่อหมีเป็นเป็นองค์เป็นไม้นะคะ

แต่ว่าดำหมดเลยเขาถึงเรียกหลวงพ่อหมี

ชื่อจริงท่านคือพระล่วงโลจนฤทธิ์

พอเพื่อนรู้ปุ๊บเพื่อนก็หันมาบอกเลยว่า

สองหมื่นหาไม่เจอเลยไม่รู้ว่าไปซุกอยู่ในบ้านตรงไหน

ขอให้หนูเจอเงินสองหมื่นเชื่อไหมว่าโคล่า

เงินลอยออกมา

ช่วงที่น้ำท่วม ใช่ ลอยมาจากตรงไหนอะ

เลยว่าโอ้ยไหมบอกแล้วว่าหลวงพ่อหมีเนี่ยสุดยอด

ลูกชายยังเล็กอยู่นะคะสองขวบกว่าขับมอเตอร์ไซค์พา
ลูกซ้อนไปแล้วมีรถตัดหน้ารถล้ม ลูกล้มกิ้งเลยแม่ก็ถามลูกว่าเจ็บไหมลูก

แม้แต่แม่ของคุณ เรียกว่าอาการน่าเป็นห่วง ใช่

ไปขอพรจากหลวงพ่อมี

คือแม่เนี่ย

แล้วทีนี้หูหนวกอยู่ดี
ดับไปเลยไปหาหมอบอกว่า

ทำยังไงก็ไม่หายแล้วเพราะว่ามันมัน

หาหลวงพ่อหมีที่วัด

หนูจะนั่งสมาธิให้ทุกวันเลย

จนหายแล้วแม่บอกว่ามันดังกล้อง
ในหูกึ้งกึ้งกึ้ง

หมอก็ตีแม่บอกว่าได้ยินแล้ว

เป็นโยมอุปถากวัดหลวงพ่อหมี
เพราะว่าศรัทธาเพราะว่าแม่รักษาไม่หายแล้ว

ทุกตีหนึ่งแม่บอกว่าหลวงพ่อหมี
ปลุกทุกวัน ให้ ปลุกยังไง
ให้มานั่งสมาธิทุกวัน

เหลืองมาเลยยืนอยู่ที่ปลายเท้าเลย

ก็จะได้ยินอะไรเสียงอะไรในบ้านสักอย่างหนึ่ง

แล้วมานั่งสมาธิ ใช่ น้ำมันสมาธิ
เห็นบอกคุณเองสื่อสารกับลูกเทพได้

คุณนิวคุณนิวที่มาวันนี้คุณนิว

ก็นั่งคุยกับคุณนิวไปคุยกันไปคุยกันมา

นี่ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยคุยกันเรื่องตุ๊กตานะ

ก็นั่งไปเอ้าเด็กคนนี้นั่งหัวเราะ
แล้วก็ยิ้มให้หัวเราะให้
ก็เลยบอกว่าคุณนิวคุณนิวนุ่นช่วย

คุยกันอันนู้นอันนี้พอเราอาจเสร็จเราจะกลับบ้าน

ชื่อเจียนฟู่ เจียนฟู่เธอ

เพื่อนใส่ทองให้นางรวย
เพราะว่าตุ๊กตาคนนี้แหละ

เจียนฟูกลับบ้านนะเดี๋ยวป้า กลับบ้าน นะ อืมอืม อืม

ยิ้มกลับบ้านกับเพื่อนอยู่แล้วก็น้ำตา

เอ้าหนุ่ยเฮ้ยทำไมฉันเป็นอย่างนี้ล่ะ

นางไม่อยากให้เรากลับบ้าน

รักป้าแหม่มชอบป้าแหม่มไม่อยากให้กลับบ้าน

พอไปถึงปุ๊บคุณนิวก็อ้าวเดี๋ยวนอนห้องนี้นะ
อะก็เฮ้ยนิวฉันอยากกราบพระ

ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มห้องเลยก็กราบ
แล้วก็สวดมนต์แล้วก็มานอนกัน

คุณฝนคุณแหม่มสามคน

ห้องบ้านที่นอนเนี่ยข้างนอกเป็นนอกชาน

กุมารทองเห็นเลย

ตัวดำๆหน่อย นุ่งโจงกระเบน
หัวจุกไม่ใส่เสื้อเดินผ่าน
รีบห่มผ้านอนเลยแล้วก็ไม่เล่าให้สองคนนี้ฟังด้วยนะ

แม่นเลยองค์นี้แหละที่ฉันเห็น

ก็องค์นี้เลยนางก็นางก็ไหว้มีมีตุ๊กตามีของเล่นเต็มเลย

จะว่ามีองค์ไหมมันมันเหมือนไม่มีองค์
แต่ว่าเคยมีมีสินแสท่านหนึ่งพอเห็นหน้าปุ๊บ
ก็ถามเราเลยว่าเห็นไหมว่าผมมากับใครเลยบอกไม่เห็น

หลากหลายเรื่องราวบอกเลยฮะว่า
วันนี้รายการมูไนท์ของเราแขกรับเชิญเราเริ่มแบบว่า
สุดขึ้น ต้องเรียกว่าสุดจริง

นี่ผมถามอีกนิดดิบ้านหลังนั้นยังอยู่ไหมเนี่ย

ไม่เห็นมาก็เขาเปลี่ยนเบนไปทางคุณฝนแล้วไง

ฝนฝนเจอยังเจออยู่เหมือนทุกวันนี้เวลาไป

ไม่ถามจริงคิดถึงยังยังคิดถึงเขาอยู่ไหม
ก็ไม่นะก็เฉยเพราะช่วงนี้ก็ปฏิบัติธรรมอยู่

เอาละวันนี้ขอบคุณคุณฝนก่อนนะฮะขอบคุณ เพื่อนๆทุกท่าน เลยฮะ ขอบคุณครับคุณฝนครับและแน่
ธิดาช้างด้วยฮะ ไว้มีโอกาสเรามาเล่าเรื่องราวคุณอีก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ

คุณผู้ชมอันนี้เชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ที่ใจคุณเองนะครับ
แต่ช่วงหน้าชมรมคนรักตัวเฮียครับ
อุ้ยคุณหันมามองหน้าผมทำไมอะ
คุณคิดดูทุกวันนี้ถึงขั้นเก็บลิ้นตัวเฮียเนี่ย
มาทำตะกรุดไว้เป็นของขังประจำกายเลย
ไปดูซิว่าเขาเอาลิ้นตัวเฮียเนี่ย
มาทำตะกุดเป็นของขังประจำกาย

จะพามาทำความรู้จักกับการมูแบบแปลกแหวกแนว

ไปตามๆกัน